คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะถูกเป็นการบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ
อีกหนึ่งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงราชการครับ
ก็คือการเปลี่ยนแปลงทงอันเป็นเครื่องหมายประจำพระองค์ตามพระราชอิสริยยศครับ
นั่นคือธงเยาวราชซึ่งเป็นเครื่องหมายในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ถูกเชิญลงมาจากยอดเสา
หน้าพระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิตพร้อมทั้งเชิญธงมหาราชขึ้นในเวลา แปดนาฬิกา
ซึ่งเป็นทงพระราชอิสริยยศสำหรับประจำพระองค์พระมหากษัตริย์ขึ้นไปแทนที่
รับการขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์
และในระหว่างที่ประชาชนยังไม่ได้มีการถวายพระปรมาพิไทย
เนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ทรงพระกุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้

บดินทรเทพยวรางกูลครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับเป็นภาพของการเชิญธงมหาราชนะครับขึ้นสู่ยอดเสาในเวลาแปด
ซึ่งเป็นทงอันเป็นเครื่องหมาย
ธิราชสยามกุฎราชกุมาร

ของประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิม
พระประมาภิไธยว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลครับ